มันมีเหตุการณ์ผู้ชายคุ้มคลั่งคนหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหถือมีดถือขวานไล่ฟันชาวบ้านเลย

ท้ายที่สุดตำรวจถูกผู้ชายคนนี้นะฮะ
เอามีดฟันหัว
แล้วก็เอามีดฟันรถตำรวจทุบรถตำรวจใหญ่เลย

ช่วงเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายชาวบ้าน
จนกระทั่งชาวบ้านต้องแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือ
นี่เห็นไหมฮะผู้ชายคนที่ไม่ใส่เสื้อ
ก็คือชายคุ้มคลั่งจู่เข้าไปทำร้ายชาวบ้าน
โอ้โหขึ้นคร่อมกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นาน
ชาวบ้านคนอื่นพยายามเข้ามาห้ามแต่ไม่เป็นผลนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพเมืองหนองบัวลำพูก็ได้รับแจ้งเหตุคุ้มคลั่งนี้

เอามีดเอาขวานไล่ฟันชาวบ้านไล่ทุบทำลายทรัพย์สินของชาวบ้าน
บ้านเรือนชาวบ้านเสียหายไปห้าหลังแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านขาใหญ่ตำบลหัวนาอำเภอเมืองหนองบัวลำพู
ทีนี้ครับตำรวจก็ต้องมาระงับเหตุฮะ
ตำรวจมาพบว่าชายหนุ่มคนนี้ยังคุ้มคลั่งอยู่
ถืออาวุธมีดฟันมีดฟันย่านะยาวประมาณสักฟุตครึ่ง
ไล่ทำร้ายชาวบ้าน แล้วก็เมื่อหนุ่มคลั่งเนี่ยนะฮะ
เห็นตำรวจยืนอยู่กับชาวบ้าน
จู่หนุ่มคลั่งก็ถือมีดวิ่งเข้ามาทำร้ายตำรวจ
อันนี้ไม่มีคลิปนะไม่มีใครถ่ายได้ไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่ตำรวจที่ถูกทำร้ายถูกฟันเข้าที่หัวเขาให้ฮะ
ก็คือร้อยตำรวจเอกประยูนบุญรอด
ซึ่งประจำอยู่ตู้ยามของบ้านขาม

หัวแตกจากการถูกมีดฟัน

ตอนที่รีบส่งโรงพยาบาลตำรวจนายอื่นก็ต้องไปล่อชายคลั่งนี้ออกมา
เพราะชายคลั่งนี้นะฮะฟันหัวตำรวจเสร็จ
เอามีดนะทุบกระจกหน้ารถตำรวจเนี่ยเห็นไหม
กระจกแตกนะฮะนี่รอยเลือดของพี่ตำรวจเขา

แล้วก็กระจกหูช้างก็โดนทุบไปอีกที
และชายคลั่งคนนี้ก็วิ่งหนีไปนะครับ
หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็รีบนำตัวของตำรวจที่บาดเจ็บ
คือร้อยตำรวจเอกประยูนส่งโรงพยาบาลหนองบัวลำพูนะฮะ
โอ้โหเลือดไหลท่วมหน้าเลยนะครับ

ส่วนนุ่มบ้าคลั่งทราบชื่อก็คือนายพิมลทุมซะอายุ ยี่สิบแปด ปี
นู่นแหละฮะหลังจากทำร้ายทำร้ายตำรวจแล้ว

ก็วิ่งไปขี่รถจักรยานยนต์ขับหลบหนีไปนะครับ
แม่ของผู้ก่อเหตุนะฮะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้ลูกชาย เกิดอาการคลั่งประสาทหลอน

คือกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายตามฆ่า
แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาในช่วงดึก

ใช้ของแข็งใช้มีดใช้ไม้อะไรเนี่ยนะฮะ
ขวาน เดินไปทุบประตูบ้านของชาวบ้าน

ก่อนหน้านั้นลูกชายก็ชอบเดินไปนู่นมานี่อยู่แล้ว

คราวนี้คลั่งฮะไปทุบบ้านคนอื่นนะครับ
โดยเฉพาะบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็มีแม่ลูกอ่อนโอ้โหเขาหวาดภาวะไปตามกันนะครับ
แล้วก็ตัวแม่เองก็บอกโอ้โหแม่ก็กลัว

นอนบ้านพี่ชายภายในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละฮะ

มาจับกลุ่มลูกชายของตัวเธอเองมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะกลัวว่าจะไปทำอันตรายกับคนอื่นอีกนะครับ
ล่าสุดถามว่าตำรวจจับกลุ่มได้หรือยัง
ยังนะคุณนะ ยังไล่ล่าอยู่เลย
นะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะยังอยู่แถวป่าภูเก้านะครับ

แล้วก็ตำรวจต้องเร่งตามตัวให้ได้กลัวนะคุณเขามีอาวุธไง
มีดไม้อะไรของเขาถ้าไปคว้าไปหยิบไปจับอะไรมาได้
แล้วมาจะทำร้ายทำร้ายคนอื่นอีกดูสิ

ค่ะทั้งตำรวจเอ่ยเพื่อนบ้านเอ่ย
สี่ห้าหลังข้าวของก็เสียหายไปหมดนั่นนะคะ